โคราชจัดพิธีกราบขอขมาถวายผ้าไตรจีวรผืนใหม่ให้รูปหล่อจำลองเสมือนจริง
พระอริยสงฆ์จำนวน ยี่สิบห้า รูป โดยพ่อแม่ครูอาจารย์ญาติธรรมครูสมาธิร่วมพิธีคึกคัก
โดยที่ห้อง เอ็ม ซี ซี Hall ชั้น สาม พื้นที่จัดงานวิสาขบูชาศูนย์การค้าเดอะมอลล์จังหวัดนครราชสีมา
ได้มีการจัดพิธีกราบขอขมาและถวายผ้าไตรจีวรผืนใหม่ให้รูปหล่อจำลองเสมือนจริง
พระอริยสงฆ์จำนวน ยี่สิบห้า รูป โดยมีนายปรีชาลิ้มอัวคณะกรรมการมูลนิธิพุทธบารมี
ร่วมกับพ่อแม่ครูอาจารย์ญาติธรรมครูสมาธิในหลวงพ่อวิริยังจำนวน หกสิบ คนร่วมพิธี
เพื่อเตรียมเปิดงานวิสาขบูชาพุทธบารมี เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ที่
เมืองนครราชสีมา บูรณาการทั้งภาครัฐเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและทุกภาคส่วนเข้าร่วมการจัดงานในครั้งนี้